ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญโดยพร้อมเพลียงกันครับ
ส่วนประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในค่ำคืนวันนี้
เรายังคงอยู่ในธีมเรื่องของการออกทริปแล้วไปเจอดีครับ

แขกรับเชิญของเราเขาไปออกทริปเหมือนกัน
แต่ทริปของเขาคือการออกไปทำงานแล้วเจอดี
และแขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณไก่ครับสวัสดีครับคุณไก่ครับ

ครั้งนี้เราได้เห็นหน้าเห็นตากัน
เคยเป็นเรื่องเล่าตอนบวชแล้วก็เส้นทางเดิมครับ
เส้นทางเดิมวันนี้มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการไปออกทริป
แต่ทริปในครั้งนี้คือการออกทริปไปทำงาน
มาพร้อมกับเรื่องนอกเส้นทาง
เออเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยฮะ
อันนี้ย้อนไปไกลสักหน่อย
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า ห้า ปี แปด ปีเลยช่วงนั้น เพิ่งจะเริ่มทำงานเซลล์ใหม่ ครับ
นานขนาดไหนนานขนาดที่ว่าคือสมัยก่อนนะครับ

ไม่เสถียรพาหลงกันเป็นว่าเล่น
แต่ถึงจะเป็นแยกต่างหากข้อมูลอะไรเอ่ยก็จะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ครับ

ก็มีอยู่ทริปหนึ่งช่วงนั้นเป็นต้องเรียกว่าช่วงที่เริ่มต้นวิ่งเองใหม่
ปกติแล้วเนี่ยการเป็นเซลล์เนี่ยมันก็จะต้องจองที่พักล่วงหน้า
แต่เพราะเอิญมันมีอยู่อยู่อำเภอหนึ่ง
ปรากฏว่าอันนี้ตัวหัวหน้าเขาบอกว่าอำเภอนี้ผมเคยไปมาหลายครั้งแล้วคุณไม่ต้องจองก็ได้

คนไม่ค่อยเยอะไม่ใช่อำเภอท่องเที่ยวแล้วจริงมันจริงมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยซ้ำอะฮะ
กว่าจะออกจากร้านลูกค้าได้ก็ประมาณหกโมงกว่า

ก็เลยอะก็ไม่เป็นไรก็หา
แต่ทีนี้หกโมงกว่าจะมืดจะค่ำแล้วเนี่ย
เราคงไม่ไปขับตะเวนหาสุ่มมาตอนนั้นนะครับ
ก็ปรากฏว่าคือได้มาอยู่สามสี่ชื่อซึ่ง

เพราะว่าบางอันมันก็เข้าไปลึกเกินไป

บางทีมันดูไม่ค่อยปลอดภัยเราก็ไม่ไปนะครับ
จนกระทั่งก็ขับไปอยู่ที่นึงปรากฏว่า

คือขับไปถึงนะครับเป็นโรงแรมที่อยู่ประมาณ
มันเป็นหัวโค้งถนนโรงแรมก็ตั้งอยู่
ตึกสองชั้นลักษณะแบบกลางเก่ากลางใหม่
แล้วก็ลานจอดรถอยู่ด้านหน้า
ก็ดูมีแสงสว่างมีอะไรดูน่าจะปลอดภัยนะ
คือเป็นเซลล์ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากครับ

แล้วก็มีแสงสว่างดูน่าจะปลอดภัย

ที่ไปถึงจอดรถขนของเข้าโรงแรม
เราก็เปิดห้องเปิดอะไรถามราคาเรียบร้อยนะครับ
ลงมากินข้าวข้างล่างข้างล่างโรงแรมเนี่ยนะฮะ
มันก็จะเป็นมันจะมีอยู่ส่วนมุมสุดเลยครับ
มันจะทำเป็นเหมือนกับร้านอาหารตามสั่ง อืม
ข้างในก็มีโต๊ะอะไรต่อมีอะไร
ด้านหน้าก็จะมีพวกโต๊ะม้าหินให้มีคนนั่ง
ผมลงไปถึงผมก็ระหว่างที่สั่งข้าวก็เจอพี่ผู้ชายอยู่คนนึง
เขาก็แบบอ้าวเฮ้ยน้องเซลล์เหรอ

เขาก็พยายามชวนผมคุยแล้วก็ชวนไปนั่งด้วยกัน
เวลาไปที่ไกลบางทีมันเหงามันอะไรอย่างนี้ฮะ
เจอเพื่อนเจออะไรเพื่อนร่วมอาชีพก็คุยกัน
ก็เหนื่อยก็ไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไห

ก็กะว่าข้าวผัดหมูจานเดียว

เป็นไงล่ะอยู่ทำงานบริษัทไหนขายอะไร
คุยไปคุยมาหูผึ่งประโยคนึง
เพิ่งมาแถวนี้ใหม่ใช่ไหมไม่เป็นไร
อยู่แถวนี้มีข้อมูลลูกค้า

มันอยู่ฉีกออกจากเส้นทางที่เราเคยวิ่งเลย

ถ้าเกิดออกมานอกรูทแล้วยังจู่ๆได้รายชื่อนี่ได้ทองเลย ก็เลยฟังฟังเขาว่าเออแล้วยังไงอะพี่อยู่ไหนอ๋อมันอยู่ข้างบน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ ก็ถามเลขห้องกันแล้วบอกว่า
เดี๋ยวเขาร้านปิดขอนั่งดื่มหน่อยเดี๋ยวร้าน

ถามไปอ๋ออยู่ชั้นสองเหมือนกันอยู่ปีกเดียวกัน คืออาคารอะมันมันขึ้น
ไปแล้วมันเป็นสองปีก ผมเดินขึ้นบันไดไป

เป็นห้องผมเลยแต่ห้องพี่เขาอยู่สุดทางเดิน
ห้องเราตอนนั้นจำได้ไหมว่าห้องเลขอะไร?

แต่อยู่ปีกเดียวกันแล้วเขาอยู่สุดทาง
ก็เลยผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนพี่เผื่อพี่เมาแล้วพี่ลืม
ไม่เป็นไรน้องพี่ไม่ลืมไม่เมาง่ายหรอก

ก็เป็นเซลล์ก็ทำเอกสารตามปกตินะฮะ
คือกว่าจะเข้าห้องกว่าจะอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ทุ่มสองทุ่มแล้วก็ทำเอกสารไปจนสี่ทุ่ม
ก็ยังไม่มาเคาะสักทีเลย

คงจะลืมเราแล้วก็ อาบน้ำอาบท่านอนละ

ก็ตกใจตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ

เปิดไปดูคือสิ่งที่เห็นก็คือ

พุ่งเข้ามาข้างในตรงร้านอาหารของโรงแรม

ก็คือโต๊ะม้าหินอะไรหายไปเลยนะ

อยู่ชั้นสองเนี่ยยังได้กลิ่นเลยนะ

เพราะว่าพี่เขายังอยู่ตรงนั้นเปล่าวะ
ถ้าไม่อยู่ก็คงจะดีเนอะ

ก็เลยแบบออกมาแล้วก็รีบถอดกรอนประตูอะไร

เดี๋ยวนะตอนที่ดูผ่านตาแมวเห็นเขายืนอยู่

ก็มองไปสุดทางเดินก็ไม่มีใคร อืม

ก็เดินตามไปดูเขาบอกว่าเขาอยู่ห้องสุดท้ายเลย
อยู่ห้องสุดท้ายเราก็เดินไปที่ห้องสุดท้ายแล้วก็แบบ

ก็เรียกชื่อสมมุติว่าชื่อพี่บีแล้วกัน
พี่บีพี่บีครับพี่บีก็เงียบ
ไม่มีอะไรก็อยากได้รายชื่อ
ก็บิดลูกบิดดูไม่ได้ล็อก

ก็เจอปกติเลยครับเป็นห้องแอร์
เปิดแอร์เย็นเฉียบมีกระเป๋าเจมส์บอล
อยากจะหยิบนะแต่แบบมันเอกสารคนอื่นอะก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน

เสียดายอยู่ก็ปิดประตูมาก็เดินออกมา
ออกมาจากห้องนั้นประมาณสักประมาณสี่ห้าห้องครับ

ตรงทางที่เราเพิ่งเดินมานะใช่แบบ

ปกติสุดทางพี่มองไปพี่ก็จะแบบเห็นทางนี้เข้าไป
ในสุดมันก็จะมีหน้าต่างมีอะไร
ก็เจอคนคนหนึ่งก็นั่งกอดเข่าอยู่เขาแบบ
แต่ ก้นเนี่ยเขาก็นั่งติดพื้นอยู่ใช่ไหม

แต่คอเขาเนี่ยติดเพดาน

มันเหมือนกับคนที่มันโดนจับยืดอะพี่
มันดูสเกลมันยืดขึ้นมาแล้วมันติดเพดานเราก็แบบ
คือ จริงเปล่าวะ
จริงเปล่าวะ

พี่อ้ำจินตนาการว่ามันคนที่มันกอดเข่าอยู่แล้วแบบ

สักพักแบบมันเหมือนเราก็กระพริบตาเองอะพี่

ตอนจังหวะที่หันแบบกึ๊กมาเนี่ย
มันเหมือนกับมันไม่ได้เห็นว่าเขาหันอย่างนี้นะพี่
มันหันแบบพอเรากระพริบตาปุ๊บมันเหมือนมันเปลี่ยนเฟรม

พอกระเผลอกระพริบตาอีกทีนึงมันก็แบบกึก กระพริบตาอีกทีนึงปึกคือมันเหมือนกับเป็น stop motion นะพี่แล้วมันก็ยื่นยื่นยื่นยื่นยื่นยื่นยื่นยื่นเข้ามา แล้วแขนมันอะ มันเหมือนกับเป็นแขนที่แบบว่า มันหักไปหักมาหลายท่อนเลยเหมือนกับคน
กระดูกหักอะพี่แต่ว่าสเกลที่มันโดนยืดมันหักหักหักหักหักหักแล้วตัวทั้งตัวนี่แบบเท่าที่เห็นตอนนั้นเท่าที่ยืนอึ้งอยู่ตอนนั้น
แล้วมันก็ยื่นเข้ามาใกล้เกินไปไกลเกินไปแล้ว ก็ทนไม่ไหวก็ถอยค่อยๆถอยถอยถอยถอยถอยหนีพี่เหมือนกับครับ
มันคิดไปต่างนานาพี่มันจะมุดหัวมาตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยมันจะทะลุเข้ามาได้ไหมมันจะเลยอะแล้วไม่เข้ามา อะไม่เป็นไร
เราก็ว่าอุทิศส่วนกุศลเลยกันแล้วกัน
พอจะตั้งสมาธิได้ก็อุทิศส่วนกุศล

คราวนี้ก็เหมือนกับก็พูดพูดปากเปล่าแล้ว
ส่วนกุศลที่อะไรทำมานะพี่นะให้พี่นะ

ก็แบบสัพเพสัตตา

โอเค ก็เลย
ในห้องพักมันก็จะมีแก้วน้ำอยู่สองใบเป็นปกติ

เราพยายามแบบกรวดน้ำให้

แบบบทเบิร์ตจำไม่ได้แล้วนะครับ

ปกติต้องลงไปกรวดที่พื้น
วันนี้ขอฉุกเฉินนะครับพระแม่ธรณีช่วยด้วย

เพราะเคาะไล่มาตลอดแล้วก็กรวดน้ำรีบท่อง

เราเห็นว่าน้ำกระทบถึงพื้นข้างล่าง

ไม่ได้อย่างนั้น อืม คงจะไม่เป๊ะอย่างนั้นนะพี่

คือก็รวบรวมความกล้าแต่จริงไม่ได้อยากดูนะ
แต่ว่าคือเรากลัวเจอพี่เขามาแปลงร่างใส่หน้าเรา

เพราะเราส่องตาแมวไปคราวนี้เจอเจอพี่บีอีกแล้วแต่
แต่เจอในสภาพปกติยืนหันหลัง

เดินกลับมานั่งที่เตียงสวดมนต์

แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พุ่งพลวดเข้ามา

ก็รำคาญจนกระทั่งมากก็เพลียหลับ

คิวเจมส์บอลขนขึ้นรถไปก่อน
กลับมาปุ๊บเอาตังค์มาจ่ายฟรอนต์

ตอนนั้นมีคนอยู่สามคนครับก็จะมีฟรอนต์คนที่เป็นเมื่อคืน
กำลังเก็บของจะกลับบ้านตอนเช้า มีคนที่มารับกะใหม่แล้วก็มีแม่บ้าน
แม่บ้านกับคนที่มารับกะใหม่เนี่ยมองแบบงงแต่ไอ้เด็กที่ฟรอนต์เมื่อคืนอะ
มันยิ้มมุมปาก อ้าว ทรงนี้ น้องคนข้างหลังนะเหมือนรู้เหมือนจะรู้อะไรดีๆนะ อืม อืม
ผมก็ว่าเดาอยู่แล้วล่ะว่าพี่น่าจะเจออะไรสักอย่างเฮ้ยทำไมอะ
เมื่อคืนพี่เจออะไรอะ ก็เล่าให้มันฟังคร่าวๆอะทีนี้น้องบอกพี่ได้ยัง
ว่าตกลงที่เดาว่าพี่จะเจอเนี่ยน้องดูจากอะไร
ก็เมื่อวานผมเห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียวที่หน้าร้านข้าว
เขาเห็นนั่งเรานั่งคุยอยู่คนเดียว ที่หน้าร้านข้าวตรงโต๊ะม้าหิน
แต่ในสิ่งที่เราเจอคือพี่บีโบกมือเรียกเราไปนั่งด้วย
แล้วเขาก็คุยแล้วเราก็เอออหอหมกกับเขา
มันเท่ากับว่าผมเข้ามาถึงโรงแรมนี้
ประมาณห้านาทีสิบนาทีที่ผมเอาของขึ้นไปเก็บบนห้อง
แล้วผมลงมากินข้าวอันนั้นก็คือเจอแล้วนั่นคือคือนับว่าเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ก็แบบอ้าวอ๋อกูเจอตั้งแต่แรกเลยดีกว่า เราก็เลยแบบเออ
แล้วมันมันอะไรยังไงตอนไหนเขาก็บอกว่าเออเออก็คือประมาณว่า
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะพี่เรื่องนี้มันก็นานแล้วผมก็ฟังต่อมาเหมือนกัน
เรื่องนี้มันเกิดก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่อีก
คือประมาณว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมีลูกค้าครับเขาก็นั่งกินข้าว
นั่งกินเบียร์สูบบุหรี่อะไรอยู่ตรงหน้าร้านข้าว
แล้วก็มีรถที่แบบออกแนวแบบเหมือนกับหลุดโค้งมาพี่
แล้วก็ชนปั้งก็ลากเข้าไปไถเข้าไปในร้านเลย
มันคืออุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไก่เห็นเมื่อคืนได้ยินเมื่อคืนที่มีเสียงรถเอี๊ยดมาเนี่ย
มันไม่ใช่ความจริงแต่มันคือเหตุการณ์ที่มันถูกทำให้เกิดขึ้นนะตอนนั้นเหรอ
และผมก็ถาม ผมก็ถามฟรอนต์ได้ว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้พูดถึงอุบัติเหตุที่ว่า อืม
เมื่อคืนก็ดังตู้มใหญ่เลยนะไม่มีพี่
ร้านข้าวปกติทุกอย่าง ปกติแบบ มันจะปกติไปได้ยังไงเมื่อคืนดังเอี๊ยดตึ้มแทบจะสะเทือน กลิ่น
แล้วกลิ่นยางไหม้ข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นได้ยังไง
พี่ไปดู ก็วิ่งไปดูข้างนอกอุ้ย เออว่ะ พื้นนี่ไม่มีรอยอะไรเลย
ถ้าเกิดสมมุติมันมีอุบัติเหตุอะไรอย่างว่าขึ้นมาจริง
ตอนกลางคืนมันควรจะมีรถอะไรสักอย่าง
รถ กู้ภัยลงรถพยาบาลมีมันต้องมีอะไรสักอย่าง
เออว่ะเมื่อคืนก็มัวแต่กลัวจนไม่สนใจอะไรไง

ไม่แต่แบบมันจริงมากเลยนะเมื่อคืนมันจริงมากเลยนะน้อง
พี่ก็นั่นแหละก็คือก็โดนชนนั่นแหละพี่
ครับ แล้วห้องก็ยังเปิดปกติเหรอ

ก็เจ้าของเขาก็บอกว่าเออก็เก็บข้าวเก็บของออกไป

แล้วงั้นเมื่อวานพี่ไปเปิดห้องใครวะ
มันเปิดได้นะพี่เปิดห้องไหนครับ

ห้องในสุดเมื่อวานไม่ได้ขายใครพี่
ไม่เมื่อคืนเปิดได้เลย

คือสภาพที่เราเห็นในห้องมันคือห้องเซลล์

แบบนี้เซลล์เข้าพักแน่นอน

นี่แม่บ้านเพิ่งจะมาพี่จะขึ้นไปดูกับผมก็ได้
ว่าห้องมันคือห้องมันยังไม่ได้ผ่านการใช้เลย
ครับ แล้วเมื่อคืนพี่เปิดได้ไง

ไอ้คนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

แต่ถ้าพี่เห็นก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แต่ก็เห็นพี่นั่งคุยอยู่คนเดียว
คือมันลำบากใจมากเลยพี่แจ๊คกับการมาตัดสินว่าใครใช่ไม่ใช่
คือมันตัวตันเหมือนผมกับพี่นั่งคุยกันอยู่อย่างนี้

ใช่ก็เห็นว่าก็ครบสามสิบสองนั่งดื่มเบียร์สูบบุหรี่จมูกแดงอยู่งั้นนะพี่

ก็ถามเออแล้วมีคนอื่นเขาได้เจอได้อะไรบ้างไหม
คือ มันก็อ้ำอึ้งแบบก็ไม่ทุกคนหรอกพี่

แล้วเขายังไงอะไรยังไงอย่างนี้
ก็ไม่รู้นะพี่แต่ไม่เคยมีใครเจอเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้นะ
มันมีอย่างมากก็คืออย่างสมมุติว่ามีแขกนั่งพักอยู่ในห้องอย่างนี้

พอได้กลิ่นบุหรี่ก็แบบเอ๊ะเหมือนจะมองซ้ายมองขวา
กลิ่นมาจากไหนมองไปที่หน้าต่างก็เจอมีผู้ชายคนนึง
ก็เดินผ่านหน้าต่างไปแบบสูบบุหรี่

ทีนี้แขกบางคนที่เขาแบบเขาติดบุหรี่เขาจะ อยากบ้างนะ
ก็เดินไปที่หน้าต่างก็ไปเปิดหน้าต่างจุดสูบ

อยู่ชั้นสองไม่มีระเบียงทางเดิน

มีอีกบางคนเจอเจอนอกกว่านั้นก็มี
เช่นแบบบางทีบางครั้งแบบบางคนคือเคยได้ยินเสียงรถอะ
แล้วก็แบบเอี๊ยดตึ้มเหมือนผมเลย
แต่คือก็ตกใจอยู่ในห้อง
เขาบอกว่าเจอเจอคนวิ่งมา

มันวิ่งมาเคาะหน้าต่างเราได้ยังไง

แต่ที่เจอจะเจออยู่ที่ชั้นสองเป็นส่วนใหญ่
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าพี่บีคนนี้เขาเคยพัก
อยู่ชั้นสองในวันที่เขาประสบอุบัติเหตุนั่นแหละ

ได้ไปเช่าไปพักอยู่แล้วถูกไหมฮะ

คือสิ่งที่เขาเสนอให้เราว่าพี่เป็นเซลล์อยู่แถวนี้
เดี๋ยวพี่มีรายชื่อส่งให้แล้วไปรับปากเขาอะ
เหมือนเขามายื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้ป่ะ
พี่แจ๊คพูดได้น่าสนใจมากเลย

เวลาเขาพูดออกมาเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบคือจี้ใจเซลล์

พออยากได้เสร็จปุ๊บพอมีการพี่แจ๊คพูดว่ารับปาก เออเออเคย อืม
เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าพวกนี้คือแบบออกแนวถือสัจจะ

หรือเขาแค่ต้องการว่าโอเคเขาจะให้รายชื่อเรา
แล้วให้เรารับปากเขาเพื่อที่เขาจะมาแสดงอะไรบางอย่าง
ให้เราได้รู้ว่าเขาตายไปแล้ว
สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการอย่างที่คุณไก่ทำหรือเปล่า
กรวดน้ำอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเขาก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด

เพราะว่าจากข้อมูลต่างที่คุณไก่ได้รับมาพรั่งพลูเข้ามาจากได้หลายทางเนี่ย
มีเซลล์คนอื่นเคยเจอเหมือนกัน
ก็แสดงว่าที่เนี่ยมันต้องมีการพบเจอพี่บีคนนี้ อยู่หลายครั้ง นะครับ
แต่มันไม่ใช่โรงแรมที่เป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักอยู่เยอะบ่อย
ถ้าเป็นโรงแรมที่เซลล์เข้าไปพักประจำเยอะผมเชื่อว่าต้องมีการพูดกัน

ทีนี้ต้องมีข่าวมาถึงหูเซลล์ถูกไหมฮะ
เพราะเซลล์เขาจะพูดกันเขาติดต่อกันนี่

เจอกันมาหลายคนแล้วที่นั่นมันอาจจะเป็นเมืองรองจริงก็ได้
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคือมันนอกเส้นทางที่ผมเคยวิ่ง
เพราะว่ามันมีอย่างที่พี่แจ๊คพูดจริง

บางทีเซลล์คนอื่นเข้ามาต่อคิวพอดีอย่างนี้
เขาก็แบบอ๋อพักที่ไหนอะไรยังไง
พอเอ่ยชื่อโรงแรมบางโรงแรมมาเขาจะบอกให้โรงแรมนี้อย่าไป
หรือถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องไปห้ามห้องที่เท่าไหร่
อะไรอย่างเงี้ยฮะเออมีอย่างที่พี่แจ๊คพูดจริง เพราะว่าบาง
บางทีอย่างที่เราคุยกันหลายครั้งนะครับว่าเซลล์ทางเลือกของเขามันน้อยมาก
ด้วยงบประมาณที่ถูกจำกัดมาจากทางบริษัทแน่นอนว่าโอกาสที่จะไปเลือกโรงแรมที่มันโอ้ย
เอาแบบสะดวกสบายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอกาสมันน้อย
เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวเหล่านี้ได้มากที่สุด

นั่นคือเรื่องของการออกทริปไปทำงานแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้
หลังจากเหตุการณ์นั้นยังทำเป็นเซลล์อย่างนี้อยู่นานไหม?

เออทำนานเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้เจออะไรที่มันหนักขนาดนี้
เคสนี้น่าจะน่าจะหนักที่สุดแล้วเท่าที่นึกได้ตอนนี้นะครับ
เรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องก๊อกแก๊กมาเคาะประตู

และผมเชื่อว่าเพื่อนพี่เซลล์ทุกท่านก็คงจะเคยเจอประจำ

แต่อย่างโรงแรมนี้หลังจากนั้นก็ไม่เคยเข้าพักอีกนะครับ
ก็คือพยายามจัดเส้นทางให้มันเลี่ยงไป
ขนาดนั้นถ้าเข้าไปพักอีกเนี่ย

นั่นคือเรื่องของคุณไก่ในสถานีผีดุของเราครับ
กับเหตุการณ์ประสบการณ์นะครับ
อาชีพการทำงานออกทริปแล้วก็ไปเจอดีมา
คืนนี้ขอบพระคุณคุณไก่ฮะขอบพระคุณครับ
และสถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลานะครับ
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราให้ชมกันแบบพรีเมีย
เข้ามาชมสดกันแบบเยอะก็แล้วกันครับ
ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าคนไหนจะมาถ่ายทอดประสบการณ์

และสัปดาห์นี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เทศกาลท่องเที่ยวแบบนี้ออกทริปไปไหน